เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า

เพลินและที่สำคัญไปที่เดียวคุณผู้ชมครับ

แต่นี่ไปที่เดียวได้ถึงสามอำเภอ
ไปดูกันครับว่าได้อำเภออะไรบ้าง
นี่ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดราชบุรีนะครับ

เป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะน้องนิวนาวแล้วก็น้องใบตอง

ตลาดริมน้ำครับเป็นการรวมตัวของสามชุมชน
ก็มีอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
แล้วก็มีอำเภอบางคนทีและอำเภออำภาวาของจังหวัดสมุทรสงคราม

ก็เรียกได้ว่าตลาดน้ำนี่เป็นสามอำเภอสองจังหวัดเลยทีเดียวครับ
บรรยากาศนี่สุดคลื้นเครง

คุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือตลาดถนนคนเดินเพลินเพลงนะครับ

ตั้งอยู่ริมคลองแควร์อ้อม
นี่ถนนคนเดินเพลินเพลงเนี่ยนะครับ
จะเริ่มต้นจุดแรกเลยก็คือที่ว่าการอำเภอวัดเพลง
อยู่ตรงนั้นที่หน้าว่าการอำเภอวัดเพลงนะครับ
แล้วก็ยาวไปเรื่อยตามเส้นทางเดินริมน้ำ
จนถึงวัดแก้วเจริญตำบลวัดประดูกอำเภออำภาวาเลยทีเดียว

ใช่แล้วตลาดถนนคนเดินเพลินเพลง
มีร้านค้ากว่าห้าสิบร้านนะครับ

แบบไทยชาวบ้านจะนำทั้งอาหารท้องถิ่น
ขนมไทยโบราณทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
รวมถึงผักผลไม้ท้องถิ่นมาขายในราคา
ถูกแสนถูกไม่แพงนะบอกเลย
แถวนี้นะครับแล้วก็มีของที่ระลึกมากมาย

และที่สำคัญสาวเห็นป๊าบต้องไปเซลฟงเซลฟี่

แล้วที่สำคัญการเดินจับจ่ายซื้อของแต่ละมุมนะฮะ

ใส่ชุดทงชุดไทยชุดแบบว่าพื้นถิ่นนะครับ

โอ้โหเราเห็นแล้วอยากจะกินสักคำสองคำ
ของวงของหวานนี่ผมชอบมากเลยทีเดียวนะครับ

ยิ่งเดินเข้าไปในตลาดนะครับ

ต้องแวะสการะสารเจ้าพ่อหลักหิน

อันเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาววัดเพลงมา
ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วล่ะครับ
ตลาดคนเดินถนนเพลินเพลง

เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
ที่ว่าโครงการตลาดประชารัฐนะฮะ
ที่ทางรัฐบาลต้องการที่จะให้ ส่งเสริม พื้นที่

ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ประชาชน
ที่เขามีสินค้าแต่ไม่มีที่จำหน่าย
ให้ให้ประชาชนได้มีที่จำหน่าย
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ส่วนขนมโบราณเนี่ยก็จะมีงาสลัด
ที่วัดเพลงเนี่ยขนมโบราณที่สำคัญสำคัญคือ
งาสลัดเนี่ยเป็นเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของอำเภอวัดเพลง
ถ้ามาอำเภอวัดเพียงไม่ได้ชิมงาสลัด

ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงช้างใส่หัวไปมา

มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยอะ

ฉันอุตส่าห์ตั้งใจฟังคุณนะ

ยังกำลังจะเล่าน้องใบตองนี่เออ
ขนมงาสลัดเป็นขนมจากภูมิปัญญาพื้นบ้าน

สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับ
เรียกได้ว่าชาววัดเพลงเขาคุ้นลิ้นกันเป็นอย่างดี

แล้วก็หวานอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ
แล้วก็อย่างที่ท่านนายอำเภอเขาบอกว่า
ถ้ามาวัดเพลงแล้วไม่ได้มากินงาสลัด
ถือว่ามาไม่ถึงนะอเจ้า

เขาจะมีกลิ่นหอมงาแบบงาขาวงาดำผสมกัน
ข้างในใช่ดิฉันว่าดิฉัน เหนียวหวานผมว่านะ แล้วทำไมดิฉันไม่ได้กินด้วย